เป็นภาพแบบทำคลิปวิดีโอล้อเลียนกันมาจริงจังเลย

ประเด็นนี้พูดถึงมาก

ก็มีการแชร์ภาพเสียดสีล้อเลียนค่ะ

ส่วนแบรนด์สินค้าต่างๆก็ถือโอกาสนะคะ
โพสต์ภาพอิงกับกระแสวิจารณ์ที่เกิดขึ้นด้วย

ไม่ต้องทำให้ น้องต้องไปกราบรถใครนะคะพี่ชาเออเนาะ

ผู้จำหน่ายรถยนต์มินิคูเปอร์ในประเทศไทยค่ะ

พร้อมกับเขียนข้อความล้อกับกระแสวิจารณ์ที่เกิดขึ้น
บอกว่าเราไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องกราบเรานะ

จะขายดีหรือว่าจะขายไม่ดีแล้วทีนี้

คือถ้าคุณขับมาเป็นกระแสแน่
เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตกลงสีเหลืองมีใครขับบ้าง
สถานีจะไปแกล้งดิฉันจะไปไหว้เอาอะไรไปวางกันหรือเปล่า
ก็เอาเหมือนกันค่ะโพสต์ภาพโฆษณาหนังสือการ์ตูน

บนภาพเขียนว่าอ่านได้ไม่ต้องกราบ
พร้อมเขียนข้อความว่าอินิเทียลดีถนนสายนี้ค่าจอง
อ่านได้ไม่ต้องกลับรถก่อน การันตีไม่มีดราม่า
ไม่ต้องแถลงข่าวนะคะ ครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของช่องทางโซเชียลของพิธีกรหนุ่มรายนี้
พบว่าชาวเน็ตจำนวนมากพากันเข้าไปแสดงความคิดเห็นถล่มทลาย

คือเห็นภาพนี้เราก็ถอนใจอีก
คือเป็นภาพของเขาไปทำกิจกรรมทำความดี

ภาพนี้นะคนที่เข้ามาคอมเมนต์คือคุณแมททิว
แล้วคือคอมเมนต์ชัดเจนคือใช้คำว่าด่าแล้วกัน
บอกว่าคุณมันแย่มากประมาณนั้นนะคะ

เห็นเหมือนกันนะคะก็นี่แหละนะ

ดูกันอีกทีผิดว่ากันไปตามผิดค่ะ